จากทางด้านของรัฐบาลเองและนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าพบคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้น

ทางด้านคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
บอกว่ารับรายงานจากสถานทูตไทยประจำอิสราเอลว่า

รวมแล้วตอนนี้มี ยี่สิบสี่ ศพแล้วนะคะ
และยังคงมีจำนวนตัวประกันเท่าเดิมก็คือ สิบหก คน

เพื่อที่จะเร่งนำคนไทยนั้นกลับประเทศไทยให้เร็วที่สุดค่ะ
มีผู้ที่แสดงความประสงค์ขอเดินทางกลับไทยเนี่ย
คุณผู้ชมพุ่งไปเจ็ดกว่าพันคนแล้วนะคะ
พัน กว่าคนซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านท่านนายกบอกว่า
ขอบคุณสายการบินนกแอร์ แอร์เอเชีย และการบินไทยด้วย
ที่พยายามหาลู่ทางนำคนไทยอบพยพคนไทยออกมาให้เร็วที่สุด
ท่านนายกยังบอกว่าได้ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว
ติดต่อกับภาคเอกชนด้วยที่มีทั้งเครื่องบิน
จะประสานใช้สายการบินนะคะสปิกเจ็ตนั่นเองค่ะ
แต่ละไฟล์ทเนี่ยสามารถรับคนแล้วก็บรรจุคนได้ถึงสามร้อยห้าสิบคน
ก็เพื่อให้เครื่องบินสามารถที่จะลงจอดได้จะจัดการทันที
เป็นที่น่าเสียใจนะครับว่า
สถานทูตอิสราเอล ที่สถานทูตไทยประจำอิสราเอลรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามท่าน นะครับก็เป็นยี่สิบสี่ จับตัวประกันก็ยังเท่าเดิมสิบหกแล้วก็บาดเจ็บก็สิบหก นะครับแล้วก็พี่น้องก็
เป็นหมื่นคนที่ให้ความกังวลอยู่ตอนนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความให้ความสำคัญสูงสุดเรายินดี work กับทุกฝ่ายเพื่อให้คนไทยปลอดภัยครับ
คือท่านนายกก็ยืนยันว่าจะมีการประสานกับทุกฝ่าย
เพื่อให้คนไทยนั้นได้เดินทางกลับบ้านโดยเร็วที่สุดค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศแจ้งสถานะคนไทยที่ได้รับผลกระทบนะคะคุณผู้
อัปเดตเอาไว้ณวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า
อย่างที่บอกว่าผู้เสียชีวิตเพิ่มมาอีก
กลายเป็นยี่สิบสี่ศพนะคะผู้บาดเจ็บมีเพิ่มมาอีกสองคน

ส่วนแรงงานไทยที่บอกว่าถูกจับเป็นตัวประกัน

เราขึ้นบาร์ด้านข้างไว้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ส่วนที่ขอกลับบ้านเนี่ยพุ่งไปที่ หกพัน กว่าแล้วก็คือเกือบ เจ็ดพัน แล้วนะคุณผู้ชม
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเผยถึงผลการดูแลสุขภาพคนไทยที่มีการอพยพกลับมา
ชุดที่สองเมื่อวานนี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงในสองราย
มีอาการปวดเข่าซ้ายอีกท่านหนึ่งเนี่ยคืออายุยี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
อันนี้เนี่ยเจ็บที่บริเวณเชิงกรานแล้วก็มีอาการปวดแผลด้วยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพลีสมุทรปราการ
แล้ว การคัดกรองสุขภาพจิตพบว่า สาม รายนะคะ คนไทยที่กลับมามีภาวะเครียดนะคะ
แล้วก็มีอาการตื่นตัวทั้งหมดห้าราย
ทีมสุขภาพจิตต้องมีการประเมินแล้วก็ต้องดูแลก่อนที่จะส่งกลับภูมิลำเนาด้วยค่ะ